หลายคนก็เป็นกังวลนะครับเพราะว่าสัญญาของซิโก้นั้นใกล้จะหมดลงในช่วงต้นปีหน้า
ล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันนะครับว่าพร้อมที่จะทำทีมต่อไป
หากได้รับการไว้วางใจจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับ
คว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคลับสองสมัยติดในการคุมทีมของเขา
และถือว่าเป็นแชมป์สมัยที่ ห้า ของทีมชาติไทย
จะหมดลงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับคาดว่าจะมีการพูดคุยรายละเอียดกันอีกครั้ง
ซึ่งก็ให้สิทธิ์สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ
แต่หากได้รับความไว้วางใจก็อยากที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลทั้งระบบ
ตั้งแต่ทีมชาติชุดใหญ่จนถึงระดับเยาวชน
เพราะว่าหากหมดยุคของนักเตะชุดนี้ไปแล้วจะได้มีนักเตะรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนต่อเนื่องได้ทันทีครับ
ต้องคุยกับสมาคมก่อนนะครับว่า มีนาเราจะมีบอลโลกรอบคัดเลือกแต่ปีหน้าเราจะมีค่าเกมบอลโลกรอบคัดเลือกว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราไม่รีบสร้าง นะครับเราต้องถ้ารีบสร้างเนี่ยมันก็ยังพอ ทันสิบปีสิบสองปีแต่ถ้าไม่รีบสร้างเนี่ยมันจะไปสิบหกปี ซึ่งหลังจาก
ถ้าเมื่อไหร่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยไม่ได้แชมป์ในรายการในอาเซียน
วันนั้นแหละนะครับอีกสิบกว่าปีที่บอลไทยจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง
ฉะนั้นเราก็ยังมีความรู้สึกว่ายังอยากช่วยให้วงการฟุตบอลพัฒนาไปข้างหน้า
แต่ขึ้นอยู่กับการพูดคุยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยว่าก่อนอื่นนั้นต้องขอชื่นชมทีมงานทุกคนที่นำทีมชาติไทยนั้นคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ
ซึ่งในเดือนมกราคมปีหน้านี้นะครับจะเรียกซิโก้เข้ามาพูดคุยถึงสัญญา
และอนาคตในการพัฒนาทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับ
จากนี้นะครับทีมชาติไทยนั้นยังเตรียมเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
พร้อมกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายถ้วยรางวัลชนะเลิศฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบ
แต่จะต้องประสานงานกับสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้งเพื่อกำหนดวันและเวลาก่อนทำเรื่อง
แจ้งไปยังสำนักพระราชวัง ให้รับทราบอีกครั้งนะครับ
ส่วนเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายตัวเก่งของไทยนะครับ
ตำแหน่งผู้เล่นที่ส่งบอลให้เพื่อนทำประตูสูงสุดในทวนาเมนต์นี้
ที่จำนวน สี่ ครั้งนะครับก็เทียบเท่ากับริสกี้โพล่าของอินโดนีเซีย
โดย สี่ ครั้งนะครับที่เจ้าอุ้มนั้นส่งบอลให้เพื่อนทำประตู
ประกอบไปด้วยเกมที่ชนะสิงคโปร์หนึ่งต่อศูนย์ในรอบแรก
และอีกหนึ่งนัดในเกมที่แพ้อินโดนีเซีย